ขณะที่นายรัฐมนตรีนะครับได้ขอความร่วมมือประชาชน
ไม่ให้นำรถยนต์ที่ใช้เครื่องดีเซลขับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลเพื่อช่วยลดปัญหามลพิษทางฝุ่นนะครับ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแจกหน้ากากอนามัยให้
กับประชาชนอย่างทั่วถึงหลังจากพบว่าหลายพื้นที่นั้นขาดแคลนหาซื้อไม่ได้
ติดตามจากรายงานครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แถลงนโยบายอากาศสะอาด สิ่งแรกต้องกระจายหน้ากากอนามัยให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน สามารถนำหน้ากากอนามัยเข้าประเทศได้โดยไม่เสียภาษี พร้อมดึงภาครัฐและเอกชนช่วยแจกหน้ากากให้ทั่วถึง ไม่เฉพาะหน่วย
ตัวเอง ที่สำคัญต้องสื่อสารให้ประชาชนรับรู้เรื่องคุณภาพอากาศ
หากเข้าสู่ระดับวิกฤตต้องระงับการก่อสร้างได้ในทันที
นอกจากนี้หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ยังเสนอให้โรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่ง
ต้องมีระบบการติดตั้งเครื่องดักจับมลพิษอัตโนมัติ
ที่สามารถทำได้ภายในหกเดือน
และจะไม่ออกใบอนุญาตให้โรงงานที่ปล่อยควันพิษ
รวมทั้งจะลดหย่อนภาษีให้ประชาชนที่เข้าร่วม
นำที่ดินของตัวเองมาเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียว
ปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในหรือจากประเทศไทยประเทศเดียว
ประเทศไทยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปีนี้ครับ
ต้องกำหนดเป็นวาระ ในการประชุมอาเซียนในปีนี้
ที่จะมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม
กับบรรดาประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคอาเซียน
ซึ่งความจริงประสบปัญหาเดียวกันจากการเผา
นะครับในที่โล่งและก็ปัญหาอื่นๆอยู่แล้วนะครับ
เป็นความริเริ่มที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในฐานะประธานอาเซียน

รับรู้วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมด
แต่จะแก้แบบไหนต้องพิจารณาด้วยความรอบครอบ

ที่ผ่านมารัฐบาลได้ตรวจจับรถที่ปล่อยควันดำ
เกินกว่ากฎหมายกำหนดอย่างเข้มข้น
ควบคุมฝุ่นของการก่อสร้าง
ชะลอการปล่อยมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรม
แต่สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลาย

โดยหลังจากนี้ขอความร่วมมือประชาชน
ให้ช่วยลดการใช้รถยนต์เครื่องดีเซล
ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย

เพราะถ้าห้ามอาจจะหนักกว่านี้